บอกว่าปีที่ผ่านมานะวงการลูกทุ่งนั้นมีสีสันมากเลยนะคะ
เส้นทางชีวิตของนักร้องเนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จ
โด่งดังมีชื่อเสียงมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ

แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญเลย
คือกำลังใจจากเหล่าแฟนคลับแม่ยกนั่นเองนะคะ
ที่เปิดใจอ้าแขนรับคอยสนับสนุนเหล่าลูกชายแห่งชาติ
จะมีใครบ้างวันนี้เดี๋ยวเรารวบรวมมาให้ดูกันค่ะ
นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งยุคใหม่เจ้าของผลงานเพลง
รักเก่าข้างกองฟางฉันรักเพลงลูกทุ่ง
แล้วก็ซิงเกิลล่าสุดค่ะแรงใจหน้าจอ
จากเด็กนะที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว
ก็เดินตามฝันประกวดร้องเพลงค่ะ
ในที่สุดนะก็คว้าแชมป์จากการประกวดค่ะ
ถือเป็นใบเบิกทางบนเส้นทางของการเป็นศิลปิน
แล้วก็ในที่สุดนะคะก็สามารถครองใจแฟน
ได้รับฉายาว่าเป็นลูกชายแห่งชาติหนุ่มไรอันนะ
มีงานร้องเพลงที่ไหนเนี่ยเหล่า เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังใจตลอดเลย
พร้อมกับมอบมาลัยน้ำใจให้ล้นคอทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ

มาลัยนั้นเป็นแบงค์พันแบงค์ยี่สิบแบงค์เทา มา หมดเลยค่ะธนบัตรทั้งนั้น เลย
ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าตัวฝากขอบคุณแม่แฟนคลับผ่านบันเทิงไทยรัฐ
ว่าอยากจะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้มาโดยตลอดนะจ๊ะ
แล้วก็อยากให้สนับสนุนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
ก็ขอบคุณแม่นะครับที่ให้ความชื่นชอบแล้วก็ติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ
ยังไงก็อยากให้อยู่กันเป็นแฟมิลี่ใหญ่อย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะ
แล้วก็ฝากผลงานเพลงล่าสุดด้วยแรงใจหน้าจอนะครับ
โอ้โหน่ารักทีเดียวด้วยความที่เป็นบุคลิกที่แบบว่านอบน้อมถ่อมตนเนาะ
น่ารักแบบนี้นะคะก็เลยอยู่ในใจของแฟนคลับตลอดเลย
ไม่แปลกใจเลยนะคะที่แฟนคลับทั้งรักทั้งหลงนะคุณผู้ชมนะ
อีกหนึ่งศิลปินที่แฟนคลับรักแล้วก็ติดตามผลงานตลอดไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
น้องนันอนนันเนี่ยภาพตอนที่มาเยือนบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
จากรายการไมค์ทองคำซีซั่นที่หกเจ้าของเพลงฮิตพระจันทร์ไม่เต็มดวง
จากเด็กดอยในวันนั้นสู่การเป็นนักร้องยอดกระตันอยู่ที่แฟนคลับทั่วทั้งประเทศ
ต่างก็พากันเทใจให้หมดหน้าตักถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ
ก็ยังคงมีแฟนคลับที่รักแล้วก็ซัพพอร์ตมากเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน
ที่สำคัญเวลามีงานร้องเพลงที่ไหนจะใกล้หรือจะไกล
แฟนคลับเนี่ยค่ะก็ตามไปให้กำลังใจติดขอบเวทีพร้อมกับมอบมาลัยให้ในทุกงาน
และแม่ยกเองนะคะเขาก็ยกตำแหน่งลูกชายแห่งชาติให้แบบหมดใจไปอีกคนเลยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่นักร้องหนุ่มเสียงดีที่มากความสามารถทั้งการร้องการแต่งเพลงค่ะ
สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะหนุ่มการทัศนะเจ้าของเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
ดังทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็มีนักร้องที่มีชื่อเสียงในแห่คอฟเวอร์นะคะ
ทำคลิปตาม ส่งผลให้ตอนนี้ยอดวิวถล่มทลายนะคะ ทะลุไป เจ็ดสิบห้า ล้านวิวแล้วค่ะ
กลับไปก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มการเคยฝากผลงานเพลงให้แฟนได้ฟังมาแล้วหลายเพลงด้วยกัน
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมายังไม่เป็นที่รู้จักเท่ากับเพลงคาถาขุนแผนนี้แหละค่ะ
ซึ่งทำเจ้าตัวถึงกับดีใจนะคะในความสำเร็จครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ตอนนี้นะคะทำให้หนุ่มการได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดง
หรือแม้แต่งานจ้างที่จองคิวกันข้ามเดือนค่ะทั้งแสดงในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเจ้าตัวเชื่อว่าเป็นผลจากที่เจ้าตัวมีแรงศรัทธาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็มูเสริมความปังนั่นเองนะคะที่สำคัญน้องเป็นคนดีด้วยชอบช่วยเหลือสังคมนะคะ
ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นคนกระตันอยู่ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยส่งให้ทั้งสามบุคคลเนี่ยแหละค่ะ
กลายเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนใหม่ของคนไทยค่ะ